ท่านผู้ชมที่ชมทางโซเชียลของทางไทยรัฐทีวีอยู่นะฮะ
ที่เป็นคนยิงด็อกเตอร์เสียชีวิตนะครับเอ่อ
ตอนนี้กำลังสถานการณ์ค่อนข้างวิกฤตนะครับ
เพราะว่าทางทางด้านของผู้ต้องหาเองใช้ปืนจ่อที่ศีรษะนะครับ

ตอนนี้นี่คือความชุลมุนวุ่นวายนะครับที่เกิดขึ้นตอนนี้
นะครับ ไม่ปล่อยผู้อย่านะอย่านะเนาะ ตอนนี้นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกำลังเจรจานะครับ
ทางญาติกำลังเจรจานะครับจะเห็นว่ามีคนพยายามกอดอยู่ครับ
แล้วทางด้านของผู้ต้องหานะฮะตอนนี้ อยู่ข้างรถนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยคอมมานโดกองปราบปรามนะครับ
นำโดยท่านพันตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะฮะผู้กำกับการตอนนี้
มีการกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ ในการที่จะเข้า เอ่อ
ปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ นี่คือเหตุการณ์สดที่ ที่ที่เกิดขึ้นนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังจะมีการปิดการจราจรภายในซอยนะครับ
แล้วตอนนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษ กำลังจะเข้าไป ดำเนินการนะครับ
ท่านผู้ชมที่ อยู่แถวๆทางในจุดดังกล่าวนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ
ไม่จำเป็นหลีกเลี่ยงนะครับในการที่จะเข้ามา
เพราะว่าอีกสักครู่ทางเจ้าที่จะมีการปิดซอยในที่เกิดเหตุนี้นะครับ

ตอนนี้นะครับกำลังส่งเข้าไปจะเห็นว่าที่อยู่ตรงด้าน